ก็มีเหมือนกันคนนี้ก็ปังไม่มีที่สิ้นสุดนะจ๊ะ
สำหรับคุณพี่สุนารีราชศรีมาคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูซะหน่อยว่าทำไมปังปังจังนะ
งวดที่ผ่านมาสิบหกมิถุนายน
พี่สุนารีเล่าให้ฟังว่าก่อนลอตเตอรี่ออกน่ะ
มีโอกาสได้ไปทำงานกับคนรู้จัก

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ได้มาปุ๊บนะพี่สุก็ลองของปั๊บบอกว่า

ก็มีเลขที่บ้านในเล็งไว้ในใจแล้ว

แต่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
ก็คือก่อนหน้าวันที่สิบหกมิถุนา
พี่ไปพี่ไปไลฟ์กับน้องซาย
พี่อยากได้ไข่ไปบูชาจังเลย
ไม่รู้ดิหลังพี่มีความรู้สึกว่า
พี่นึกถึงเขาบ่อยอะไรอย่างนี้

ก็บอกใครเอ้ยงวดนี้ขอนะสามตัวตรง

กระซิบบอกทางของเราว่า

ก็ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วที่จังหวัดนนทบุรี

คนซื้อตามไม่ถูกแต่มันจะมีเลขที่พี่ไม่ได้บอก

เรารู้สึกรู้สึกว่าชอบเลขตัวนี้

เลขร้านใหม่มาแล้ว
เออนั่นแหละสรุปว่าพี่แจ๊คกระซิบมาอะมีเลขแปด
เท่านั้นแหละนะคะดิฉันไม่บอกมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาอะไรที่ดิฉันอีก